ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดมันเกิดการยื้อกันยื้อกัน
เพื่อไทยก้าวไกลแล้วโหวตเลือกตั้งนายกตั้งรัฐบาลไม่ได้เนี่ย
เอาอันดับสามภูมิใจไทยไปร่วมนี่จบเลยไหมครับ ผม
ผมมองอย่างนี้ครับต้องต้องขอถอยกลับมานิดหนึ่ง
ผมคิดว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างเลือกตั้งปี หกสอง กับปี หกหก

ปีหกสองเนี่ยมันคืออำนาจของคสชอำนาจของคณะรัฐประหารเนี่ย

แล้วก็อำนาจในสภานิติบัญญัติก็ชัดเจนนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมามีเลือกตั้งหกสองเนี่ย
การที่คสชตั้งพรรคเนี่ย มันมีความชัดเจนในอำนาจที่ทำให้สสบ้านใหญ่ต่างๆเนี่ย
ต้องมารวมกันอยู่ที่พลังประชารัฐ
แต่ไอ้หกสองมาหกหกเนี่ยมันมีการคลายตัวของอำนาจ ของ คณะรัฐประหาร

นะครับ แล้วก็ความรู้สึกของประชาชนที่แปรเปลี่ยนไปเยอะนะครับ
เพราะว่าสถานการณ์โลกอะไรต่างๆโควิดทุกอย่างมันเปลี่ยนหมด
ทีนี้ไอ้ไอ้การคลายตัวของอำนาจเนี่ยมันทำให้
แล้วก็เขาก็เห็นแล้วล่ะว่าพอนักการเมืองเข้ามาจริงเนี่ย
นักการเมืองก็ไม่ธรรมดาคือพยศพอสมควร นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เกิดปัญหาภายในด้วยทำให้แตกกัน
จริงถ้าไม่แตกกันเนี่ยหมายความว่าลุงป้อมกับลุงตู่
จะแตกกันจริงหรือไม่แตกกันจริง หรือเล่นเกมที่จะมีสองพรรค ยังไงก็ตามเนี่ย
ไม่สามารถที่จะทำให้มันเกิดเป็นหนึ่งเดียวเหมือนตอนนั้นได้
อำนาจในมือก็ไม่ใช่แล้ว นะครับอำนาจมันถูกถ่ายมาสู่ ประชาชนคนรุ่นใหม่เยอะขึ้น
การประท้วงต่างๆก็มีแล้วก็การใช้อำนาจของรัฐก็มีความรู้สึกว่า คนมีความรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเยอะมาก
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย คนถึงต้องการเปลี่ยนแปลง ใช่ไหมฮะ
ทีนี้พอมา หกหก ตรงนี้เนี่ยมันมี สอง ประเด็นที่เราคุยกันอยู่
ประเด็นแรกก็คือว่าถ้าก้าวไกลกับเพื่อไทยรวมกันเนี่ย มันจะสามร้อยกว่านะณวันนี้ สองร้อยกว่าสองร้อยผมเชื่อว่าเพื่อไทยจบลงที่ประมาณสองร้อยห้าสิบอะสมมุตินะครับ อ่า ครับ
ก้าวไกลจบลงที่ร้อย สามร้อยห้าสิบไม่ถึงสามเจ็ดหก ครับอีกยี่สิบหกเสียง ขาดอีกยี่สิบหกเสียง
วันนี้เนี่ยก็ต้องเอาขั้นแรกก่อน ว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลจะสามร้อยต้นๆหรือสามร้อย กลางๆก็ตามเนี่ยเพื่อไทยกับก้าวไกลจะต้องตัดสินใจว่าจะคุยกับใคร ครับ
อันดับ สามก่อนใช่ ไหมครับหรือประชาธิปัตย์ และและหรือทั้งสองอัน
เพื่อการปิดสวิตช์สวเนี่ยเกิดขึ้นในสภาผู้แทนราษฎรก่อน
หมายความว่าผู้ที่เป็นสสเนี่ยสามารถปิดสวิตช์สวได้ตัวเองคือมีถึงสามร้อยเจ็ดสิบหก ด้วยตัวเอง ค่ะ
ภายในถ้าดูแค่นี้ก็สามพรรคก็น่าจะเอาอยู่ ถ้าภูมิใจไทยได้เข้าเป้า
ตอนนี้นับไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนี้คือคะแนนจากกกตเลยนะฮะเป็นผลคะแนนจากกกตอย่างไม่เป็นทางการที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะฮะตรงมุมขวามือของหน้าจอ

เป็นคนเดียวในในเวทีของเรา
ณขณะนี้ที่เคยผ่าน

เป็นรัฐบาลเป็นสอสอข้างมา
คุณสุนันบอกว่าก็คุยกับภูมิใจไทยก่อนเลยจบ

ต้องต้องเข้าใจนะคนเป็นสสเนี่ย ครับ
เขาคิดถึงการเลือกตั้งครั้งต่อไปด้วยนะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันเห็นอยู่แล้วว่า
การคลายอำนาจของคณะรัฐประหารเนี่ย
ทั้งพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติเนี่ย

ก็คือมันไม่เป็นไม่ใช่พรรคการเมืองแล้ว
มันจะสิ้นสภาพของการเป็นพรรคการเมืองหรือเปล่า
แล้วก็จะมีคนรุ่นใหม่มาทำพรรครวมไทยสร้างชาติ

แต่อำนาจของพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตร
ในการที่จะทำให้มันเกิด
การรวบรวมศูนย์อำนาจขึ้นมาเนี่ยมันหมดละ นะครับ
แล้วถ้าเกิดก้าวไกลกับเพื่อไทยเข้ามาแล้วชนะขาดอย่างนี้เนี่ย
ผมคิดว่าเจตนารมณ์ของประชาชนเนี่ย มันชัดเจน

แม้กระทั่งประชาธิปัตย์ก็ต้องเรียนบทเรียนว่า
เฮ้ยถ้ายังยืนอยู่กับสมมติภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์
ไปยืนอยู่กับพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติและสวเนี่ย
ผมเชื่อเลยว่าจะมีสสในภูมิใจไทยและในประชาธิปัตย์ที่

เพราะว่าหมายความว่าพรรคจะตกลงไปอีก
ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมผมมองว่าถ้าเกิดคุยกันรู้เรื่อง

ผมก็คิดว่าเจตนารมณ์ของประชาชนเนี่ยในสวเนี่ย
ก็มีหลายคนอยู่เหมือนกันที่ออกมาพูดแล้วว่า
จะโหวตตามเจตนารมณ์ของประชาชน ใช่ไหมครับ
เราคาดกันว่า อาจจะมีสักห้าสิบคน

จาก สองร้อยห้าสิบ ที่พร้อมจะโหวต
ทีนี้ตรงนี้มันจะเพียงพอไหม ครับ
ผมน่ะใจผมถ้าเกิดเราเป็นนักการเมืองด้วยกันเนี่ยนะครับ
และนักนักการเมืองที่คนที่ลงเลือกตั้งเนี่ย

อันนี้พูดถึงแม้กระทั่งพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์

แกลงมาหาเสียงแบบ เต็มที่นะ

มีอีกหลายคนที่พูดพูดอย่างเดียวแล้วไม่สู้อะ

แต่พอผมว่าถ้าเป็นนักเลือกตั้ง

แล้วเขารู้มาแล้ว พวกนี้มีบทเรียนมาหมด
มันตั้งแต่สามัคคีธรรมตั้งแต่อะไรกี่พรรคก็ไม่

การที่ประชาชนจะกลับมาไว้ใจคุณ
เพราะคุณไปร่วมกับ ฝ่ายที่เคยทำเคยทำรัฐประหารเนี่ย
ถึงแม้จะเป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ย จะเลือกเข้ามายาก ทีทีเนี้ยคุณ
ผมพอถ้าพูดถึงตรงนี้เนี่ย มันก็ต้องไปคุยเรื่องเงื่อนไข อ่าอย่าง เพื่อไทยกับก้าวไกลอะ ใช่

เอาเงื่อนไขที่เพื่อไทยกับก้าวไกล

ถ้าถ้าดูในขณะนี้มันจะมีเงื่อนไขก็คือเรื่องกัญชาเสรี

เพื่อไทยกับก้าวไกลบอก

เขาบอกต้องกัญชาทางการแพทย์ อืม

ถึงเวลามาต่อลองมาเจรจากันเนี่ย

ผมว่าเรื่องนโยบายเนี่ยพอผมเชื่อว่าลดได้

ก็สามารถลดมาได้ว่าเป็นกัญชาทางการแพทย์
คุณอนุทินก็บอกว่าเขาก็สนับสนุนกัญชาทางการแพทย์

ที่ไม่ใช่ที่ที่ที่มันยอมกันได้

ผมว่าไม่มีปัญหา ผมว่ามีอะไรที่จะยอมกันไม่ได้ไหมคะ

ที่เป็นประชานิยมในเรื่องนโยบายเศรษฐกิจ

ซึ่งตรงนี้ผมว่าอาจจะต้องคุยกันเยอะเหมือนกัน

ว่าคุณจะแบ่งกระทรวงกันอย่างไร

ถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องในอดีตอย่าง
เพื่อไทยกับภูมิใจไทย

คุณเนวินผมจำได้ว่าเคยออกมาสัมภาษณ์ว่า
คุณทักษิณก็ไม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็คุยกับ

นะเพราะฉะนั้นก็คุยกันได้
ฝั่งเพื่อไทยเองก็ไม่ได้รู้สึกอะไร

ผมอยากเห็นนักการเมืองที่ลงเลือกตั้งครั้งเนี้ย

เพราะว่าก้าวไกลเองเขาก็บอกว่าเขาจะยกมือให้นายกฝ่ายประชาธิปไตยตอนที่ผลยังไม่ออกมาเนี่ยนะครับ
แล้วเขาอาจจะไม่เป็นรัฐบาลก็ได้ เขาอาจจะเป็นฝ่ายค้านต่อก็ได้ หรือเป็นฝ่ายกลางที่คอยตรวจสอบรัฐบาล
เพื่อไทยกำลังแถลงพอดีนะฮะ เดี๋ยวฟังเลยนะฮะเพื่อไทยแถลงข่าวอยู่นะครับ อ่าไปดูสิคุณเศรษฐา